คราวนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชาวบ้าน
กับการนำไข่ผำมาทำเป็นเมนูสุดเลิศ
ส่วนจะเด็ดขนาดไหนติดตามกับช่วง ตลอดกินตลอด
เฮ้ย น้องใบตอง ว้าว คุณดู ที่เห็นเขียวๆเนี่ยมันกินได้จริงๆนะคุณ

ไม่ใช่ชาเขียวแต่ว่ามันคือเขาเรียกว่าไข่ผำ

ไข่น้ำค่ะมีชื่อเรียกสองอย่างแล้ว
แต่บางคนบอกว่าเขียวไม่ใช่ตะไคร่น้ำจอกแหน่อะไร

อันนี้คือเป็นผักชนิดหนึ่งที่เป็นแบบผักพื้นบ้าน
แล้วมีขนาดเล็กมากเลย
แต่จริงก็น้อยคนนะที่จะรู้จักนะคะ
ลักษณะของเจ้าไข่ผำหรือไข่น้ำเนี่ยนะจะเป็นสีเขียว
ขนาดเล็กคล้ายกับไข่ปลาเลยคุณ
แล้วก็จะกระจายอยู่บนผิวน้ำเป็นแพร่แบบนี้ค่ะ
ขึ้นอยู่ตามแหล่งน้ำนิ่งอย่างเช่นพวกบึงต่างนะคะ

เขาจะเอาสวิงกับกระด้งมาช้อนใช่ไหมหรือผ้าขาวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเอาเสร็จปุ๊บมาเสร็จล้างน้ำให้สะอาดแล้วไปทำ
อันนี้คือเมนูเด็ดเลยนะก็คือแกงไข่ผำ
วิธีการทำเขาจะตำพริกแห้งพร้อมหอมแดงละเอียดหน่อยตำไป
แล้วก็เอามาคั่วใส่กับหมูก่อนใช่ไหมคะ
เทน้ำเล็กน้อยนะคะน้ำปลาร้าปรุงรส

ตบท้ายด้วยต้นหอมซอยพริกผักอีตู่แล้วก็ใบแมงลักนะคะผักอีตู่คือใบ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพร้อมทานแล้วออกมาเป็นแกงลาว
แกงไข่ผำทานกับข้าวสวยร้อนอยู่หูบอกเลยฟินมาก
ดิฉันว่ารักษณะจะคล้ายกับพวกแบบแกงขี้เหล็ก

รสชาติจะน่าจะคล้ายแกงขี้เหล็ก
เพราะว่าวิธีการทำอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ลองดูแล้วกันหรือว่าใครมีประสบการณ์ในการแบบว่า
ลองทานหรือเคยทานหรือมีเมนูอะไรเด็ดที่ทำจากไข่ผำอยากจะแนะนำ

สมัยไปทำข่าวใหม่ย้อนไปเจ็ดแปดปีที่แล้วอะ
ได้ลงไปทำข่าวเรื่องไข่ผำตอนแรกยังไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ได้ลองเห็นขบวนการทำก็เออเป็นเมนูชาวอีสานที่น่าสนใจนะ
แต่ว่าไม่ใช่หากินง่ายอย่างที่น้องไม่ต้องบอกอย่างนี้

ไปเก็บจอกเก็บแหนมาไม่ได้นะ

มันสะอาดมันจะขึ้นเฉพาะน้ำนิ่งที่สะอาดเท่านั้น

ดังนั้นเขาก็ทานกันอย่างปลอดภัยนะคะ